ส่งกำลังใจให้กับพี่นิ้งกุลสตรีกันเยอะเลยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าตอนนี้พี่นิ้งป่วยด้วยอาการของโรคไขกระดูกนั่นเองนะคะ
แล้วก็ดูท่าว่าตอนนี้มันมีหลายอาการแทรกซ้อนขึ้นมาด้วยนะคะ
เดตอาการว่ากลับมาถ่ายเป็นเลือดอีกครั้งเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
จนคุณหมอต้องให้เลือดแล้วก็ให้พลาสมาด้วย
ล่าสุดเมื่อวานนี้พี่นิ้งโพสต์ภาพค่ะ
คือใบหน้าเนี่ยแจ่มใสนะยิ้มแย้มแหละ

บอกเลยว่าหลายคนแสดงความเป็นห่วงพี่นิ้งเยอะเลยนะ
นิ้งบอกว่าวันนี้เป็นวันไม่ดี
ทั้งตัวปวดทั้งกระดูกหรือปวดอะไรก็ไม่รู้
เป็นเพราะว่าร่างกายมันมีแต่กระดูกและไม่มีกล้ามเนื้อ
ตอนนี้น้ำหนักพี่นิ้งอยู่ที่สามสิบเก้ากิโลกรัมเท่านั้นเองนะคะ
จากที่เคยหนักห้าสิบเก้าคุณคิดดูสิ

คุณหมอต้องฉีดมอร์ฟีนแก้ปวดไปให้สามเข็มแล้วค่ะ
แล้วพี่นิ้งก็บอกว่าอาเจียนแต่เช้าเลย

แฟนคลับที่ติดตามอาการป่วยเข้ามาแสดงความห่วงใยกันเยอะเลยนะครับ

ขอให้พี่นิ้งเข้มแข็งแล้วก็สู้กับโรคภัยไข้เจ็บ
แล้วก็ขอให้อาการป่วยดีวันดีคืนหายไวนะคะพี่นิ้งสู้ค่ะพี่
แต่อย่างน้อยที่สุดยังมีกำลังใจให้ตัวเอง
กำลังใจดีเสมอค่ะพี่นิ้งลงรูปแล้วก็ส่งรอยยิ้ม
ส่งกำลังใจแบบนี้แฟนก็อยากจะส่งกำลังใจให้พี่นิ้ง